เวลากินปลาดิบกินซาซิมิ

แต่มีบางคนเนี่ยไม่รู้ทานเยอะขนาดไหน
ผู้ชายคนนี้ถึงขั้นสำลักวาซาบิหมดสติไป

นี่ถือเป็นนาทีชีวิตในมื้ออาหารเลยนะ
ของนายธวัชชัยบันเลงศัพท์นะฮะอายุสามสิบสี่ปี
กำลังนั่งรับประทานอาหารกับเมียอยู่นะครับ
ที่ร้านขายอาหารในเขตอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ

ยำไข่เยี่ยวม้าแล้วก็มีปลาแซลมอนจิ้มวาซาบิครับ

ก็สั่งแซลมอนจิ้มวาซาบิมาเป็นจานสุดท้าย
รับประทานไปสักสี่ห้าชิ้นวาซาบิหมดไปเกือบซองฮะ สี่ห้า ค่ะ

อ่ามันคงจี๊ดแหละฮะ
มันจี๊ดขึ้นสมองจนหายใจติดขัด
จากนั้นก็หงายเงิบหมดสติไปแล้วเหมือนมีอาการชักด้วย
หลังพิงพนักเก้าอี้เมียเห็นเจ้าของร้านเห็นไม่ดีแล้ว
ก็เลยเข้ามาประถมพยาบาลตบที่หลัง

จนเกิดอาการดีขึ้นกลับมานั่งกินต่อได้นะ
กลับมานั่งกินต่อได้อีกรอบนึง
พี่ธวัชชัยเล่าบอกว่าตอนนั้นกินไปเกือบครึ่งจาน
เหมือนมีอาการวาซาบิมันขึ้นสมองจี๊ดหายใจไม่ออก

อยากฝากถึงทุกคนว่าการรับประทานวาซาบินั้นให้ทานแต่พอดี
เพราะไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนมันแรงยี่ห้อไหนมันเบา

ดีดีเมียช่วยเอาไว้ได้ครับ
พอกินไปได้เสร็จปั๊บก็เหมือนกับ
พอมันขึ้นแล้วก็สำลักไปเลย
พอสำลักปุ๊บเราก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วไม่รู้ตัวแล้ว
คือหายใจไม่ออกเลยอะครับคือมันก็
มันมันหายใจไม่ได้เลย
มันก็แบบโลกมันมืดไปเลย
โลกมืดไปเลยแล้วช่วงนั้นนี่คือมันเหมือนดับไปเลยใช่ไหมเหมือนช็อต
หายไปทุกอย่างแล้วก็ ตัดไปเลย ภาพตัด
ภาพตัดไปเลย ใช่
นางสิรินทิพย์ประทุมนะครับเป็นภรรยาของผู้ประสบเหตุ
ก็บอกว่าตัวเองก็พอจะมีความรู้เรื่องการประถม
ยาบาลอยู่บ้างก็เลยช่วยเหลือด้วยการเอามือไปทุบหลัง
คืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือเปล่า

คุณผู้ชมครับการรับประทานปลาดิบของญี่ปุ่นนั้นนะฮะ

เขาไม่ได้เอาวาซาบิมาผสมในโชยุแบบเรา

แต่ญี่ปุ่นเขาเอาวาซาบิมาแต้มเนื้อปลา
สมมุติแต้มฝั่งนี้นะแล้วเวลาคีบ
ให้เอาอีกฝั่งที่ไม่ได้โดนวาซาบิเนี่ย
จิ้มโชยุแล้วค่อยกินเข้าปาก

แต่อย่ากินเยอะเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้

ไม่นึกเลยว่าจะมีข่าวแบบนี้ด้วย